ร้องได้ให้ล้าน

บาทครับ
และเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงของคุณยอดรักสลักใจนะครับ
ชื่อเพลงว่าขอบคุณแฟนเพลง
เป็นเพลงที่มีสองต้นฉบับนะครับ
ต้นฉบับแรกคือร้องไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ
ส่วนฉบับหลังเนี่ยมาร้องตอนที่พี่แอ้วแกป่วยมากนะครับ

เนื้อเพลงมีการเปลี่ยน แต่คำคำเดียวนะครับที่เปลี่ยน
ร้องว่าที่เป็นแรงใจให้ผมดังมา
ฉบับหลังนะครับมาร้องว่าช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมานะครับ
อันนี้มีเปลี่ยนเท่านี้เองที่เปลี่ยนไป
ก็ผมนั่งกับพี่แอลอยู่นี่ครับ เหมือนกัน เหมือนกัน คล้ายๆ คล้ายๆคล้าย เดี๋ยวไปเพชรบุรีนะจะพาไปวิ่งหัว
ตอนนี้นะครับคุณรัฐมาผ่านไปถึงเพลงที่สองแล้วนะครับ
รับไปแล้วอยู่ในกระเป๋าหกพันบาทมาถึงเพลงที่สามกันแล้ว
เพลงนี้หนึ่งหมื่นบาทกันแล้วนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับ
อินโทรเพลงที่สามนะครับ

เพลงนี้ ดิฉันชอบมาก เป็นเพลงของอาชายเมืองสิงห์ อ่าใช่ใช่ใช่
จริงป่ะนี่หรือว่า นั่นนั่นนั่น ตั้งแต่เปิดรายการมา
ได้เคยถูกเพลงของใครมาเลยใครขึ้นมาแล้วเชื่อแกก็บ้าแหละ

ก็ไม่มีอะไรหรอกอยากพูดให้ไฟเฟ
ดิฉันไม่เปย์ไฟ จนกว่าเราจะเฉลยออกมาว่าเป็นเพลง

พอขึ้นดนตรีมาปั๊บรู้เลยต้องเป็นเพลงนี้แน่

เพลงที่สามมูลค่า

รันมาฟังอินโทรไปแล้วนะครับ
ตกลงว่า ดีไซน์ใหม่ดีไซน์ใหม่
จะเล่นหรือจะหยุดครับ
แม่ซื้อมาอีกแล้วถามแม่ซื้ออีกแล้ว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

เอาล่ะนั่นหมายความว่าเพลงนี้คุณรันมามั่นใจ

ตอนนี้คุณรันมาคิดเป็นอีกอย่างคุณขุนแผนคิดเป็นอีกอย่าง
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันนะครับ

คุณรันมาจะผ่านไปได้หรือไม่
เพลงที่สามมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลงมาครับ
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอะห่อให้ด้วย
ลูกใครหลานใครละพ่อหล่อหล่ออะห่อให้ด้วย
พ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมรอเหมือนดังหล่อล้อมยิ่งดูยิ่งหล่อ
ล่อเหลาเล่นเอาเราใจฟอ ขอซื้อซื้อตัวได้ปะ ถ้าได้แล้วก็อ๋อ อ้าวขอให้ด้วย
ห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอะห่อให้ด้วย ลูกใครหลานใครแล้วพ่อหล่อหล่ออะห่อให้ด้วย
น่ารักน่าชังทั้งกายช่างหล่อดีหล่อได้หล่อหลายใช่เล่น คันจะหิวก็อายคนเห็น
บังเอิญเราเป็นเป็นผู้หญิงเสียด้วย ห่อฮะห่อเสียเหอะหายห่วงจะซื้อควงอวด
ห่อให้ด้วย เหนื่อย

คุณป๋าห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยอะห่อให้ด้วยสว่างบริบูรณ์อยู่ไหนแล้วเนาะมาสิมามา
ให้ด้วย เดี๋ยวเหนื่อยจริงหรือว่าแกล้งหรือว่าเหนื่อยจริง
มันเป็นท่าจบของคนโบราณ

ร้องไปแล้วนะครับเพลงนี้

เนี่ยอะไรอะไร จังหวะได้อะเหมือนอะ
ทัดทัดทัดทัดทัดทัด จังหวะ มันเหมือนไง
พี่มีชู้ ป่า ป่าป่ารำคาญไหม ใช่เพลงนี้ฮะ

เมืองสิงห์แน่นอนอย่างที่หลายท่านคิดมาแต่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงของใครแล้วเราจะร้องถูกหรือเปล่านะ ครับตอนนี้มารุ้นกันดีกว่าในเพลงที่สามนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับคุณรันมาร้อง ได้หรือร้องผิดครับ ค่ะ
เป็นเพลงเมื่อกี้ที่ร้องไปหรือเปล่าถูกต้องไหม

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
คุณรันมาร้องได้ในเพลงที่สามแบบนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะหนึ่งหมื่นบาทครับ

มันลองคำคืนนี้

ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละเพลง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง